ขึ้นที่สมุทรปราการนะครับช่วงเช้าวันนี้นะครับมีพระรูปหนึ่งท่านเดินบินทบาทแล้วก็กำลังจะข้ามถนนนะฮะ
คือหลังจากนั้นเนี่ยมันมีรถเก่งคันหนึ่งที่เขาขับมานะครับ
ก็เป็นชายหนุ่มขับมากับแฟนสาวนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
นี่ฮะชนเข้าไปนี่โอ้โหหลวงพ่อท่านก็กระเด็นไปอยู่กลางถนนเลยนะครับ
บาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่พระรูปนี้ท่าน เดินบินทบาทอยู่แล้วก็จะข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นจุดปากซอยพระราชวิริยาภรณ์สองทับหนึ่งนะฮะ ค่ะท่านค่อยๆเดินข้ามถนนแล้วก็หยุดยืนเพื่อรอข้ามนะคะ
นี่ ค่ะ นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ เพราะว่ารถอีกฝั่งนึงยังมาอยู่ท่านก็ยังข้ามไปต่อไม่ได้นะครับ
อำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
นาฬิกาสามสิบนาที คือรถคันนี้ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะนี่ฮะคนขับรถก็ลงมา แล้วก็
ช่วยเหลือพร้อมกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับ แล้วก็แจ้งกู้ภัยมานะฮะ
ทางร่วมกระตันยูก็มาช่วยเหลือนะครับพระรูปนี้ท่านชื่อพระชัย
ชนะอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับเป็นพระลูกวัดภัยยนต์พลเสพราชวรวิหาร
นะครับได้รับบาดเจ็บที่ขาข้างขวาแขนข้างขวานะครับมีรอย
ปูดบวมที่ศีรษะด้วยนะครับมีแผลถลอกตามร่างกายนะฮะนี่
ครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ รถเก๋งของคนที่ขับมาชน
ก็จอดอยู่กลางถนนแล้วฮะมีร่องรอยถูกชนที่กันชนด้านหน้านะ
ครับกระจกหน้าก็แตกทั้งบานนะฮะนี่ครับคนขับรถชื่อนายธีรพัฒน์
เกรดประเสริฐอายุยี่สิบสองปีนะครับก็ยืนรอให้การกับตำรวจนะครับ
หลังจากที่ช่วยเหลือพระเรียบร้อยแล้วนะฮะ คุณธีรพัฒน์บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยขับรถมากับแฟนสาวนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุ เป็นจังหวะที่หันไปคุยกับแฟนสาวพอดี
เขาบอกก็คุยกันไปเพลินหันกลับมาอีกทีนึงเห็นพระเนี่ยยืนอยู่กลางถนน
เพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนพยายามเบรกแล้วนะครับแต่เบรกไม่อยู่นะฮะ
รถไหลไปชนพระเข้าอย่างจัง จากนั้นก็รีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยเหลือโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะพี่อุ๋ยว่ามองไม่เห็นพระหรืออย่างไร
คือดูตามภาพท่านก็ไม่ได้วิ่งตัดหน้ารถแบบกระทันหันท่านก็ค่อยเดินข้ามแล้วก็หยุดยืน
คนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นชาวบ้านแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าพอเห็นก็ตกใจนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะไปฝั่งนู้น แล้วก็ท่านไปรถทางนู้นมาเยอะท่านก็เลยยืนรอก่อน ใช่ ให้รถทางนู้นไปก่อน แล้วทีนี้แล้วทีนี้รถเก๋งคันนี้มาจากทางนู้นก็ล่อเลยตั้มไป อ๋อยืนรอตรงกลางถนน เพื่อให้รถทางนู้นไปก่อน เออ
อ๋อชนหลวงพ่อเลย สพพระประแดงก็คุมตัวนายธีรพัฒน์นะครับ
ไปสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ